นอกจากเน้นกินแล้วก็ไม่ลืมโปรโมทงานให้เพื่อนด้วยนะ
จอแจ๊ริมจอ

เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
ไปเที่ยวเวียดนามทั้งทีก็ต้องไปให้สุดของดีของกินที่ไหนปิงปองจัดไปอย่าให้เสียเที่ยว
แต่แหมไปถึงเวียดนามก็ไม่ลืมช่วยซิสพีคเพื่อนรักโปรโมทเพลง
ตื่นได้แล้วค่ะ sis เข้าไปแล้วค่ะ sis.
เฮ้ยแต่ว่าร้องเพลงอย่างเดียวมันธรรมดาไป ระดับยายปิงปองแล้วนอน
มันต้องช่วยเพื่อนขายเพลงแบบนี้
ตื่นได้แล้วค่ะ

สักที พอ

มาค่ะ Sis

ให้ถึงใจ ตื่นเธอ

ม่วนๆจอยๆยามนั่งมอไซค์ in เวียดนาม
แต่นี่เป็นห่วงซิส
กลัวหงายหลังค่ะซีส